เนี่ยเบื้องต้นจะไม่มีสี่กีฬาที่เป็นความหวังเหรียญทองของไทย

สมาคมกีฬาต่างที่มีชื่อว่าจะไม่ถูกบรรจุกีฬาลงไปเนี่ย

แต่ว่าความชัดเจนก็ต้องไปสู้กันต่อในการประชุมครั้งต่อไป
ก็มีเรื่องราวนะครับของการกำหนดการจัดการแข่งขัน
ก็คือสามสิบพฤศจิกายนถึงสิบธันวาคมปีสองพันสิบเก้านะครับ
ซึ่งฝ่ายจัดก็รวมแล้วชนิดกีฬาที่จะมีบรรจุแข่งขัน
นี่คือสามสิบชนิดก็ดูกีฬาสากลทั่วไปก็มีอยู่แล้ว
ชนิดกีฬาก็อย่างที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้นะคะ
กีฬาทั่วไปอย่างกรีธาว่ายน้ำแบบบินตันบาสเก็ตบอลอะไรอย่างนี้มี
แต่ว่าที่เป็นประเด็นเอาที่เป็นประเด็นละกัน
สำหรับความหวังของการคว้าเหรียญทองของนักกีฬาไทย
ก็คือ สี่ ชนิดกีฬาที่ไม่ปรากฏ
ชนิดกีฬาที่ว่านี้นะคะก็มีฟุตซอลมีเทนนิสมีเทเบิลเทนนิสแล้วก็เรือพาย
มาดูฟุตซอลกันก่อนฟุตซอลเนี่ยครั้งล่าสุดที่มาเลเซียเราได้สองเหรียญเลยนะ
ส่วนเทนนิสณที่มาเลเซียตั้งเป้าว่าจะได้สี่เหรียญทอง
ได้สี่เหรียญทองแต่ว่าตั้งเป้าแค่สามก็คือทะลุเป้าอะ
อันนี้คืออิงผลการแข่งขันครั้งที่แล้วที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ
นะครับแล้วก็เทเบิลเทนนิสหรือว่าที่เราเรียกติดปากว่าปิงปองเนี่ย
ที่มาเลเซียตั้งเป้านะครับหนึ่งเหรียญทองก็ได้มาตามจำนวนตามเป้าหมาย
มาเลเซียไทยก็เป็นแชมป์เก่าด้วย
ดังนั้นก็คือผลงานที่ทางทีมข่าวเราทำมาให้
มันก็หมายความว่าสี่ชนิดกีฬานี้เราควรต่อสู้
เพราะว่าเราก็ถือว่าได้เหรียญทองแบบเป็นกรอบเป็นกรรมโดยเฉพาะเทนนิสนะ
คือเราทำได้ตามเป้าหมายรวมถึงทำทะลุ มีทะลุเป้าด้วย
เพราะฉะนั้นการคว้าเหรียญทองที่ครั้งที่แล้วเราคว้ามาได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองเหรียญทอง
เป็นอันดับที่สองรองเจ้าภาพมาเลเซีย
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าสี่กีฬาชนิดนี้หายไป

รวมถึงการต่อยอดอื่นของนักกีฬาดาวรุ่งด้วย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็จะมีการประชุมเพิ่มเติม
สามารถเสนออะไรเพิ่มเติมได้ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้
คราวนี้เราก็มาดูความเคลื่อนไหวของบรรดาสี่ชนิดกีฬานะครับ
ที่เบื้องต้นนักขนาดนี้ไม่ได้ถูกบรรจุในการแข่งขัน

แต่ว่าเราก็ต้องพูดถึงการเคลื่อนไหวของทั้งสี่ชนิดกีฬา
เพราะว่ายังไงซะเนี่ยนะครับแต่ละชนิดกีฬาเนี่ย
ก็อยากที่จะมีโทรเมนต์ในการแข่งขันเพื่อความต่อเนื่องของนักกีฬาเอง
เพราะว่าอย่างฟุตซอลเนี่ยนะครับคุณอดีศักดิเบนจาสิริวัล
ก็บอกอยู่แล้วว่าไทยก็คว้าเหรียญทองมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
คือทำตามเป้าก็คือเก็บหมดนะครับไม่ได้มีปัญหา
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็คงต้องมีการเสนอวาระรอบที่สองอีกครั้งหนึ่ง
ที่เราบอกไปว่ามันยังพอมีโอกาสทันอยู่
เพราะปัจจุบันฟุตซอลในอาเซียนพัฒนาไปเยอะ
ในฟุตซอลโลกเนี่ยนะครับห้าทีมของเราไป
ฟุตซอลในอาเซียนเราไปสามทีม
ดังนั้นมันเห็นชัดเจนว่าในอาเซียนสามารถพัฒนา
ไปสู่ระดับเอเชียแล้วก็สร้างชื่อเสียงได้

แล้วถ้าเกิดว่า ฟุตซอลอย่างของฟุตซอลหญิง
หลายคนในชุดนี้เนี่ยใช่ก็คงจะเลิกเล่น
แล้วก็คงจะต้องหาอาชีพทำที่มีความมั่นคงมากกว่านี้
มันก็อาจจะเสียระบบไปในเรื่องของการค้นหานักกีฬาหน้าใหม่เข้ามา
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าฟุตซอลหญิงเนี่ยหลายคนอยากจะเล่น
แต่ถ้าไม่มีความมั่นคงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเล่นไปแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับตัวเอง

แล้วถ้าเกิดว่าซีเกมครั้งนี้ไม่มีแต่ครั้งหน้ากลับมา
ก็จะมีปัญหาเรื่องของนักกีฬาอีกเพราะมันไม่ได้ต่อเนื่องในระยะยาว
ใช่อันนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยนะครับ

นิสนะคะนายกิตสมบัติเอื้อมมงคลนะคะนายกสมาคมกีฬาเทนนิสก็
บอกว่าก็มีการประสานงานไปยังชาติอาเซียนเหมือนกันนะคะ
เพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยแกนหลักก็คือ
นายกสมาคมกีฬาเทนนิสของมาเลเซียที่เป็นว่าที่ประธานสหพันธ์เทนนิสอาเซียน
ก็จะหาแนวทางในการผลักดันให้ฟิลิปปินส์เจ้าภาพซีเกมครั้งหน้า
บรรจุเทนนิสเข้าแข่งขันให้ได้นะคะซึ่งก็จะประชุมกันวันที่ สิบ มิถุนายนนี้
ซึ่งณตอนนี้มีหกชาติที่มีมติมาร่วมประชุมแล้ว
คือตอบตกลงมาร่วมประชุมแล้วก็มีมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนาม
กัมพูชาลาวแล้วก็สิงคโปร์แล้วก็มีไทยนี่แหละที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม
อันนี้ก็เป็นวงนอกที่ควรจะต้องเหมือนกับถ้าใช้ศัพท์ก็คือเหมือนล็อบบี้คุยกัน
คุยกันก่อนก่อนที่จะไปคุย เออ
มันก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ส่วนเรื่องของเรือพายนาวาตรีปรีชาพ่วงไพโรธนะครับ
ก็ได้หารือกับสมาพันธ์เรือภัยอีกห้าชาติ
สิงคโปร์เมียนมามาเลเซียแล้วก็เวียดนาม
ทั้งหมดก็เห็นตรงกันว่าเดี๋ยวก็จะต้องรวมตัวในการยื่นเรื่อง
ถึงฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็คณะมนตรีซีเกม
เพื่อขอให้มีการแข่งขันกีฬาเรือพาย
แล้วก็จะมีการพูดคุยกับทางเจ้าภาพเบื้องต้น
หากว่าไม่มีการบรรจุจะส่งผลเสียต่อการพัฒนาของชาติอาเซียน
ส่วนสาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งที่เจ้าภาพเขาไม่บรรจุกีฬาชนิดนี้

สมาคมเรือพายของฟิลิปปินส์มีปัญหาภายใน
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งกัน

เขาเลยตัดสินใจว่าไม่บรรจุดีกว่า
แล้วก็หากสุดท้ายเจ้าภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจกลับมาบรรจุการแข่งขัน
ก็เชื่อว่าจะมีการแข่งขันทั้งเรือกัญเชียงเรือแคนนูขยักนะครับแล้วก็เรืออนาชาติด้วย
ส่วนปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสนะคะ
นายพิรเดช พุทธิพฤกษ์นะคะนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิส
ก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนกัน
ก็มีการหารือนะคะพูดคุยกับชาติที่มีลุ้นเหรียญในซีเกม

ทีนี้ก็จะต้องส่งหนังสือถึงคณะกรรมการโอลิมปิกของไทยที่ดูแลเรื่องนี้
ซึ่งทางมนตรีซีเกมก็จะเร่งเพื่อที่จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ให้ได้นะคะ
ซึ่งก็หวังว่าจะได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันในซีเกมครั้งหน้าให้ได้
แต่ว่าอาจจะไม่ครบทั้งเจ็ดประเภท
ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรจุเลยก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะโชคร้าย
อาจจะผลเสียกับนักกีฬาดาวรุ่งของไทยที่กำลังพัฒนาขึ้นมา
ก็อาจจะต่อยอดได้ยากหน่อยเพราะว่าไม่มีสนามให้นักกีฬาแข่ง
ครับก็วิธีแก้มันก็มีก็คือว่าอาจจะรวมตัวกันจัดโทรเมนต์แยกออกมา
เหมือนที่ฟุตบอลหญิงก็เคยทำนะครับ
ก็อาจจะจัดเป็นทวนาเมนต์พิเศษออกมาแต่ตรงนั้นก็ต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีก
ก็ต้องออกกันเองอันนี้มันก็เป็นปัญหาหลักที่ต้องทำให้มีการต่อสู้กัน
นะครับในการบรรจุชนิดกีฬาพวกนี้เข้าไป
แต่อย่างไรก็ตามรอการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน สิบสาม มิถุนายน